และในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของคนในวงการนักร้องลูกทุ่งเนี่ยนะอืม
แน่นอนว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังศิลปินเลือดสตอทางภาคใต้เนี่ยโอ้โหพี่เอก
ใช่ พี่เอกเอกชัยศรีวิชัย นี่พี่เอกนะฮะเพิ่งโพสต์คลิปล่าสุดนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุงอยู่ใกล้ใกล้น้ำตกโตนแพร่ทองในพื้นที่พัทธลุงเนี่ยนะฮะ
ถูกน้ำเนี่ยซัดโอ้โหซัดเข้ามาเนี่ย ภาพซ้ายมือเนี่ยช่วงกลางดึกเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ก็ตอนที่ตอนที่รายงานข่าวออกมาทีแรกเนี่ยห้านาทีเท่านั้นท่วมสูงถึงเพดานนะคะแต่แกออกมาก่อน
แล้วพี่เอกบอกต้องวิ่งหนีกันออกมานะฮะวิ่งหนีตายออกมาในชุดนอนนะครับ
แล้วขับรถไปจอดหน้าอาคารโรงงาน คือห้านาทีเท่านั้นเนี่ยน้ำป่าไหลท่วมจนมิดเพดานอะ
นี่ฮะโอ้โห ท่านผู้ชมครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะฮะ
นี่ฮะเดี๋ยวดูคลิปตรงนี้หน่อย เปลี่ยนได้มาแต่ จุดนอนจุดเดียวกางเกงในก็ไม่มี ประมาณห้านาทีเนี่ยคือเอาตัวก็ไม่รอดแล้วถ้าสมมติว่าคนนั้นไม่เป็นลุกก็ดีว่า เข้าย่อยดังกว่านี้เลยคือเอกใจใจในบ้านนั้นนะ
มันมาแรงและมาเร็วมากแถมมากลางดึกอีก
วันนี้เนี่ยล่าสุดถามไปยังพี่เอกนะครับทุกผู้ชมครับพี่เอกเอกชัยศรีวิชัย
พี่เอกบอกว่าตอนนี้น้ำลดแล้วนะเหลือคือพวกสภาพความเสียหาย
ปวดใจที่สุดก็คือมันมาเร็วจนแบบเก็บอะไรไม่ทัน
วันนี้ก็มาล้างมาทำความสะอาดกัน
คือน้ำท่วมทำให้ทุกคนเท่ากันหมดเลยนะคะคือไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยค่ะ ใช่ฮะ
ศิลปิน ลูกทุ่งแดนใต้อีกคนนึงท่านรู้จักแน่นอนนะครับ
บอกว่าน้ำท่วมบ้านคุณพ่อที่ตะบนโพรงจราเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ฝนตกหนักมาหลายวัน น้ำลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์นะ
แล้วก็เอ่อล้นลงมาจนเขื่อนพัง วัวควายนี่ล้มตายเต็มไปหมด
ข้าวของนี่พังเสียหายหมดในพื้นที่ที่หมู่บ้านที่คุณพ่ออยู่ด้วยนี่ฮะเห็นไหม หนีไม่ทัน
หนีไม่ทัน คือตอนนี้น้ำลดแล้ว แต่คุณบ่าวีบอกว่าดินโครนนี่เต็มเลย ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพที่บ้านของคุณบ่าวีเนี่ยนี่รถ มากลางดึกเหมือนกัน
คือโครนนี่เต็มบ้านเลยนะฮะพี่บ่าวีบอกนะครับ
แล้วที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ ลุงทวีแป้นนวลเป็นน้าชายแท้ของคุณบ่าวี
ป่วยติดเตียงอยู่หนีออกมาไม่ทัน

พี่บาวีบอกว่าน้ำท่วมใต้ครั้งนี้เนี่ย
เป็นบาดแผลในใจของครอบครัวเหลือเกินเพราะว่าอบพยพหนีกันไม่ทันจนน้าชายที่ป่วยติดเตียงเนี่ยเสียชีวิตที่บ้าน
เมื่อคืนผมว่าทำไมว่าพ่อโทรมาตีสามวะตื่นเช้ามาพ่อโทรมาทำไมตีสามผมใจไม่ดีดูน้ำมันในรอบสามสี่สิบปีเลยลูกมันมาแบบ เอากันไม่ทันอะ คือน้ำมันน่าจะขังอยู่บนภูเขาอะเวลามันตกหลายวันอะ แล้วมันมาจากไหนอะพี่
ใกล้บ้านเลยเสียชีวิตคนหนึ่งเพราะว่าแกเป็นผู้ป่วยติดเตียง
มันย้ายออกมาไม่ได้นะมันท่วมสงสารแกมากเลย
ชื่อลุงวีด้วยน้าผมเองชื่อวีด้วยครับ

โดยเฉพาะหลายที่ที่โดนน้ำท่วม
ทางบ้านพี่เอกชัยแล้วก็บ้านหลายๆบ้านแล้วก็ทางบ้านผมเอง
นะครับนะก็ขอขอเป็นกำลังใจพี่น้องหลายพื้นที่เลยครับ ค่ะ อะก็ส่งกำลังใจให้จริงๆนะฮะในช่วงเวลานี้ อดทนอีกนิด